ถ้าหากว่าเราไปดูสถิติสำคัญของจำนวนผู้ป่วยที่เกิดขึ้น
ในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ตัวเลขที่จะปรากฏอยู่บนหน้าจอณขณะนี้ครับคุณผู้ชม
นี่คือจำนวนข้อมูลของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น
ผู้ป่วยมีทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
จำนวนนี้เสียชีวิตไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
สรุปแล้วใน หนึ่ง ปีนั้นนะครับ
จะมีจำนวนผู้ป่วยนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คนครับ
คราวนี้เราไปดูรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมกันครับ
ข้อมูลของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ข้อมูลโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยปีนี้
จำนวนผู้ป่วยสะสมจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์
พบผู้ป่วย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน

อัตราป่วยต่อแสนประชากรอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดแปด คน
อัตราตายต่อแสนประชากร ศูนย์ คนนะครับ
อัตราป่วยตายคิดเป็นร้อยละศูนย์เช่นเดียวกัน
ส่วนสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิกาในประเทศไทย
พบผู้ป่วยโรคไข้ซิกาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี สองพันห้า

ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่มีอาการรุนแรงครับ
โดยมีอาการไข้มีผื่นตาแดงหรือปวดข้อ

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบผู้ป่วยจำนวน หนึ่ง คน
เป็นเพศชายอายุประมาณยี่สิบปีครับ
โดยประมาณเข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้า

และไม่พบการระบาดในประเทศไทย
ส่วนการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสซิกาต่างประเทศ
รายงานข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถึงวันที่ สามสิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อย
พบผู้ป่วยจากการติดเชื้อไข้ซิกาใน ยี่สิบหก ประเทศ

และในประเทศกลุ่มลาตินอเมริกาและแคริบเบียนครับ
สถานการณ์ทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การอนามัยโลกนั้น
พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สามสิบ คน จาก สิบสอง ประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาธารณรัฐสหกรณ์กายอาน่าประเทศบาเบโดส
เอกวาดอร์ โบลิเวีย เฮติ โดมินิกัน และก็หมู่เกาะบริติชเวอร์จินนั่นเองครับ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสซิกา
ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ
เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ ค่ะ